จะมีสักกี่คนที่จะเลือกทำงานอยู่ใกล้บ้าน
เลือกได้ไหมส่วนใหญ่ไม่ได้หรอก
ไม่รู้จะไปได้งานที่ไหนอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัด
ใช่ไหมแต่พ่อแม่เราอยู่ที่เดิม
คนที่ทำงานนะครับไกลพ่อไกลแม่เนี่ย
เจอพ่อกับแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ดูเรื่องนี้
อย่าปล่อยพ่อกับแม่ไว้แบบนี้เห็นแล้วอดสงสารไม่ได้
เออทำไมอะสงสัยแล้วใช่ไหมว่าทำไม
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงไปเจอเนี่ย
เจอตอนกลางคืนนั้นนี่ไฟหน้าร้านสะดวกซื้อมันสว่าง
อย่าไปคิดว่ากลางวันนะนี่เจอกลางคืน
เจ้าของโพสต์เจอคุณพ่อคุณแม่คู่นี้
นั่งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมัน
มีเสือผืนหมอนใบจริง
ข้าวของต่างวางอยู่บนเก้าอี้

ขี่ซาเล้งจะไปไหนเนี่ยโอ้ ลงเขามา
ลงเขาขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขา
อยู่ไหนเนี่ยอยู่มุกมุกดาหาร
แล้วพ่อกับแม่จะไปไหนไปขอนแก่นคุณผู้ชมครับ
มุกไปขอนแก่นเนี่ย ผมเปิดดูแล้วสองร้อยสี่สิบสามกิโลเมตร
นะครับแล้วไปแบบค่ำไหนนอนนั่น

แล้วซาเล้งสายตาก็พอมืดแล้วมันมองไม่เห็นน่ะ
ก็ต้องพักก่อนมาพักหน้าร้านสะดวกซื้อนี่มันสว่าง
คุณพ่อคุณแม่เหนื่อยมากเพราะเดินทางข้ามจังหวัด
จะไปหาลูกครับ ลูกอยู่ขอนแก่นเนี่ย
อยู่ตรงไหนของขอนแก่นพ่อกับแม่รู้ไหมเนี่ย
ลูกทำงานอยู่แขวงการทางขอนแก่น
เอาล่ะเอาล่ะนะใครอะพ่อแม่ใคร
ลองดูนะ คนโพสต์ซื้ออาหารซื้อขนมซื้อน้ำ
ครับแล้วมอบเงินนะฮะไว้จำนวนนึงนะครับ
เอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ติดตัวไปด้วย
แล้วก็อวยพรนะขอให้คุณพ่อคุณแม่เดินทางปลอดภัย
ได้เจอหน้าลูกตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้
เจอพ่อกับแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
ไอ้เงินที่ส่งไปน่ะ มันไม่เท่ากับกรรมไปเอง
แล้วไปหาไปกราบคุณพ่อคุณแม่กอดหอมสักฟอดนึง
แล้วไปให้ต่อหน้ายังมีไปหาซะนะ
ยังมีไปหาซะนะเบิร์ตฝากไว้แค่นี้แหละครับ
เบิร์ตฝากไว้แค่นี้ โอ้มีคนดูก็ส่งมานะ